คุณผู้ชมครับมีคลิปอุบัติเหตุชนแล้วหนีนะฮะ

และคนในโลกโซเชียลตามหาคนขับ

แล้วก็ไปแบบไม่ใยดี
เขาไม่รู้หรอกว่ามันเกี่ยวรถจักรยานยนต์

ต้องรู้ลักษณะการเฉียวแบบนี้ต้องรู้

ที่เขาขับตามหลังรถเบนท์สีดำมา

เบียดชนรถจักรยานยนต์จนล้มแล้วหนี
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
ประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ

จากถนนเก้ากิโลไปถนนศรีราชาหนองยายบู่

เบ้นสีดำเบียดชนจักรยานยนต์แล้วหนี

คือคุณพ่ออายุเจ็ดสิบแปดปี

มีบาดแผลตามร่างกายและฟกช้ำตามใบหน้าหลายจุด
และคุณแม่บาดเจ็บแผลถลอกเล็กน้อย

ล่าสุดคลิปนี้ยอดวิว หนึ่ง ล้านครั้งแล้วนะครับ
คนช่วยกันแชร์เพื่อตามหาคนขับรถเบนส์ครับ
ค่ะนี่มีคนขับและมีคนซ้อนด้วยนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปยังนายสุวิชาจันปลั่ง
ลูกชายของนายสุกิตจันปลั่งผู้เสียหายนะคะ

แจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรศรีราชา
พร้อมนำหลักฐานจากกล้องหน้ารถให้ตำรวจเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ติดตามตัวเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
กไก่งองูสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ชลบุรีที่เห็นในคลิป
บอกว่าอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
เรียกให้เข้ามาพบตำรวจเรียกแล้ว
แต่รถคันที่ติดตามมาได้กลับเป็นรถเบ้นสีเทา

ตำรวจก็ต้องปล่อยตัวไป ก็ต้องปล่อยตัวไปนะ
แต่ว่าเจ้าของรถได้มอบเงินช่วยเหลือให้ ห้าพัน บาทเป็นสินน้ำใจ
วอนขอให้สังคมออนไลน์ช่วยตามหารถเบนซ์คันที่ชนหน่อยนะคะ
ภาพที่เห็นนี่ค่อนข้างชัดเป็นสีดำนะคะย้ำเป็นสีดำ
อยากจะให้มีน้ำใจออกมารับผิดชอบบ้าง

นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคนสงสัยอยู่เอ๊ะก็ตามคันทะเบียนตามนี้
แต่ได้คันสีเทามาแล้วก็ไม่ใช่คนขับรถด้วย
แต่ว่าก็ให้เงินเป็นสินน้ำใจด้วย
ใช่ครับ แต่คันจริงเนี่ยมันคันไหนกันแน่ยังไงฮะ เอ๊ะ ยังไงนั่นค่ะ

เพราะว่าค่าใช้จ่ายในตอนนี้จ่ายค่าพยาบาลเองนะคะ
สำหรับครอบครัวนี้แล้วก็ตอนนี้ค้างอยู่จำนวนหนึ่งด้วย

ฟังเสียงของลูกชายผู้เสียหายหน่อยฮะ
ก็อยากให้มี มนุษยธรรมอะเนาะ
แบบว่าออกมารับผิดชอบลุงแก่คนหนึ่งที่
ตัวเองจะได้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่ครับ
แต่มันก็เฉียวล้มไปแล้วอย่างนี้
ก็น่าจะจอดรถมาดูกันหรืออะไรกัน

ตัดสินใจขับออกไปด้วยความอะไรก็แล้วแต่
แต่น้อยวันนี้ถ้าคุณได้มาเห็นแล้วสภาพของพ่อผมเนี่ย
ก็เอออยากให้ติดต่อกลับมานะครับ
ตอนนี้กล้องหน้ารถต้องติดไว้เลยนะคะ
นอกจากจะเป็นการช่วยเหลืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น

บอกว่าอยากให้รถทุกคันติดกล้องหน้ารถ
มีคนถามว่าถามท่านรองนายกวิศนุเมื่อวันก่อน
บอกว่าท่านรองใช้เป็นมาตราสี่สิบสี่เลยได้ไหม
ในการบังคับให้คนติดกล้องหน้ารถเพื่อใช้เป็นหลักฐานต่าง

เอาใช้เป็นแค่ขอความร่วมมือแล้วกัน ค่ะ